ค่ะต้องบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะแบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงได้แบบราบรื่น
เพราะว่ามันต้องใช้เทคนิคต่างนะคะไม่ใช่ว่ามีฝีมือทางด้านการแสดงเพียงอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
วันนี้ค่ะเรามีเทคนิคของคนในวงการบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมกันให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ

เนี่ยละครเรื่องล่าสุดเขา รับบทเป็นนักโทษก็เลยต้องตัดผมเกรียนสมฉายาเลยค่ะส่วน อีกหนึ่งบทบาทที่ต้องเล่นเป็นคนเมาแต่ มัน เมาจริงไม่ ได้ ใช่ จะหา inner จากไหนทำยังไงดี ทำแบบนี้ไปเลยค่ะไปดูเคล็ดลับของเฮียบอยกันหน่อยค่ะ อืมค่ะอืม เมื่อ สักครู่ไงที่ เห็นเนี่ย เออ ค่ะ อ่าดูกันอีกทีค่ะ เมาไหมเฮียบอย อืม
เนี่ยพี่แจ๊คต้องปั่นจิ้งหรีดเอาจะได้เมาดูคึม เออนะคะเพื่อให้สมบทบาทเนาะ
ถูกต้องค่ะยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะคุณผู้ชมอย่างหลุยสก๊อตคนนี้อย่างที่รู้กันดีโอ้โห
อินเนอร์เข้ามาเต็มทุกเรื่องจริงทุกบทบาทเลยด้วยในละครหนึ่งเรื่องเนี่ยก็จะมีบางซีนที่เป็นการถ่ายภาพประกอบเพิ่มเติม
ก็คือซีนนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้เสียงพูดของนักแสดงจริงแต่ใช้ท่าทางเล่าเรื่องก็เท่านั้นเอง
แต่ว่าตอนถ่ายทำจะให้มาพูดแบบละครใบ้มันก็ไม่ได้อรรถรสใช่ไหม
พี่หลุยเขาก็เลยจัดเต็มเอาไปดูฉากนี้กันหน่อยค่ะ ไม่โดนอะก็โดนเขา คุณพ่อเป็นคนบอกผมเองให้ซื้อแปดห้า แล้วผมก็ไปซื้อแปดห้ามาแล้วมันก็ไม่โดนอะก็โดนเขากินตลอด ทุกครั้ง
นี่พ่อก็สอนผมมาตลอด พอขึ้นทางด่วนนี้ให้ชิดซ้ายตลอด ให้ออกซ้ายออกซ้าย แต่เส้นมันทึบอะพ่อ เอ้ยเอาจริงๆ ถ้าเป็นพ่อนี่หลุดขำไปแล้วนะ
ไม่คือแบบนี้คือว่าฉากที่เห็นนะเมื่อสักครู่เขาไม่ใช้เสียง ในละครเรื่องจริง ใช่นะคะ แต่ว่า acting อย่างเดียวไม่พอไงมันก็เลยต้องพูด อ๋อ เขาเอาแต่ acting อย่างเดียว

อะไรก็ได้โอ้เก่งนะ คนที่ยืนอยู่ด้วยไม่ขำน่ะเก่งมาก ใช่พูดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ โอ้นะคะ ถือว่านั่นแหละ